ร้องได้ให้ล้าน

คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้า

ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้

อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ฝากชีวิตกับเธอไม่ไหว
ต้องตัดใจที่ตัวออกห่
รักแค่ไหนก็ต้องแยกทาง
ดีกว่ารอฟังข่าวคนหลายใจ ครั้งเดียวก็เกินจะพอ จบลงไปแล้วนะครับเพลงที่สี่
ครับเพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาทเพลงที่นักสู้ชีวิตตัวน้อย
ของเราใช้เวลาตัดสินใจนานทีเดียวนะครับ
แล้วก็ต่างบีบคันมามากเลย
แต่สิ่งหนึ่งที่จะได้ก่อนจะตัดสิน
คือพี่เป๊กต้องยอมรับ แล้วก็เคารพ
นับถือในความแข็งแกร่งของติ๋วจริง

แข็งแกร่งมากและสู้มาก
รู้ไหมคะว่าเด็กในวัยเดียวกันเนี่ย
บางคนไม่ไหว
แต่เนื่องด้วยเราลำบากเยอะ
มันก็เลยหลอมรวมให้เราแกร่งกว่าคนอื่น
ตอนนี้ติ๋วรู้สึกยังไง

รู้สึกภูมิใจ

จะทำให้ครอบครัวเราดีขึ้นแล้ว
แค่เงินเท่านี้ค่ะมันยิ่งใหญ่มากสำหรับหนู
หนูอยากขอบคุณรายการนะคะ
ซึ่งที่ผ่านมาหนูไม่เคยมีโอกาสเลย
เพื่อนบางคนเขาไปไกลแล้วหนูไม่มีโอกาส
หนูอยากขอบคุณช่องไทยรัฐทีวีอะค่ะ
ที่เปิดโอกาสให้คนธรรมดาแบบหนู
คนที่ไม่มีโอกาสได้มายืนตรงนี้
แล้วก็ทำให้ครอบครัวหนูมีความสุขได้แล้วค่ะ
ขอบคุณนะเราก็ขอบคุณ

ยืนอยู่ตรงนี้พี่ก็ขอขอบคุณที่ติ๋วมา
ขอบคุณที่ติ๋วมองเห็นโอกาสในรายการของเรา
ขอบคุณที่คนธรรมดาคนหนึ่งทำให้เวทีของเราพิเศษได้ปานนี้

ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เป็นแรงใจ
ขอบคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ
ที่ทำให้มีรายการนี้ขึ้นมา
เพราะถ้าไม่มี คนดูก็คงมีรายการนี้ไม่ได้

ว่าคนธรรมดาคนหนึ่งตรงนี้
จะกลายเป็นคนพิเศษในอีกห่วงเวลาหนึ่งหรือไม่

เพลงที่สี่ครับเพลงนี้มีมูลค่า

ติ๋วร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทนะครับ

ร้อง
ได้ครับ

เดี๋ยวไม่ธรรมดานะคุณป๋าหนุ่มถึงก็ก้มหัวให้เลยเนี่ย

ตัดสินใจไม่ใช้ตัวช่วยแล้วร้องได้จริงด้วย

รักได้ครั้งละคนเชื่อใจได้คนละครั้งแหม
ตอนนี้นะก็อยู่ในช่วงชุ่มชื่น
หัวใจชื้นนะฮะทุกคนคิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็ดีใจเอาใจช่วยไปกับน้องติ๋วด้วย
ตอนนี้มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ

มูลค่า แปดหมื่น บาท
มาเลยครับ
เป็นเพลงเร็วมากเพลงนี้

ปกติเราถนัดเพลงแบบไหนเพลงช้าหรือเพลงจังหวะประมาณนี้
เพลงชอบร้องเพลงช้าค่ะ
ร้องเพลงช้าเนื้อหวานเนื้อซึ้งใช่ไหม

เพลงนี้มันเร็วค่ะมันเร็ว

เนื้อ ได้ไหม

เอาแต่เนื้อเพลงเร็วช้าไม่เป็นไร
ตัวช่วยเหลืออีกสองตัวนะ

ถอนหายใจยาวบืดมากยาวมาก

เพราะว่านี่เป็นเพลงเป้าหมายถ้าหยุดเหมือนเดิม

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่ห้านะครับ
มูลค่าแปดหมื่นบาท

จะสู้หรือจะหยุด
สู้ หรือหยุดครับ

เหลืออีกสองแผ่นป้ายที่มีสิทธิ์ใช้นะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้จนได้

ร้องผิดได้หนึ่งคำ

ข้ามข้ามข้าม

เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงที่จะเปลี่ยนให้ฟังก่อน

ใจใหม่แต่เรายังมีสิทธิ์เปิดอีกหนึ่งแผ่น

ก็เปิดอีกตัวช่วยหนึ่งได้

ติ๋วจะใช้สิทธิ์ฟังเพลงที่จะเปลี่ยนก่อน
เพราะฉะนั้นเพลงที่จะเปลี่ยนมาเลยครับ

ระหว่างเพลงแรกกับเพลงนี้
อันไหนหนูคิดว่าหนูจะร้องได้มากกว่ากัน

จะเลือกเพลงไหนเป็นเพลงเล่น

สำหรับตัวช่วยเปลี่ยนเพลงนะครับ
ตัดสินใจที่จะใช้เพลงที่เปลี่ยนนะครับ

ตอนนี้เหลือตัวช่วยอยู่อีกหนึ่งแผ่น
ตกลงใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้นะครับ
ถ้าไม่ใช้ต้องร้องให้ครบ ถูกต้องทุกคำ

รออยู่ขอให้โชคดีนะครับ

แล้วในนั้นยังมีข้ามเพลงนี้ไปเลย

มาถึงเพลงที่ห้านะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าแปดหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

เพลงที่ห้าเพลงมาครับ
ถ้ามียกมือหน่อย
ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้
เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจดี
กระดิกนิ้วชี้อีกด้วยนะเธอ
เจอแต่คนใจดำชอบ

เจอแต่คนลวงหลอกกันเสมอ

ไม่เคยเจอ

อยากเจอคนดีๆแถวนี้

ถ้ามียกมือขึ้น
นั่งและยืนอยู่ข้างหลัง

ถ้าจะคิดจริงจัง

มีแฟนเราไม่เอารักเขาเราไม่ดีมีไม่แถวนี้โปรดจงเสนอ
คนรักจริงจากใจฉันอยากเจอ
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ร้องได้ให้ล้าน